ตาย อันนี้คือตามท้องเรื่องแต่อันเนี้ยโจร อ่า
ป่าออกมานางเอกกับพระเอกก็กำลังหลับอยู่อยู่ดีมัน
ง้างดาบพี่แจ๊คฟันคอยสอนชัย
แต่เด็กที่นั่งอยู่หน้าโรงลิเกเนี่ย
ก็ชี้แม่ผีผี

สอนชัยใส่ชุดลิเกทรงเครื่องแบบที่ผมให้พี่แจ๊คดูเมื่อกี้

ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุครับ
พบกับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ

ก็มาเจอมาเจอกับคุณผู้ชมทุกค่ำคืนของวันศุกร์

คุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะรับชมได้ที่ช่องทางเดียวเท่านั้น
ส่วนประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญตลอดทั้งเดือนนี้

ว่าเราจะมีการพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ
เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมนาฏศิลป์แบบไทยๆครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครูธรมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของสำเภาทองครับและ
กลัวแล้วก็สยองขวัญให้กับคุณผู้ชมนั้นได้รับฟังกันอีกหนึ่งเรื่อง

ไปพบกับครูทรได้เลยครับ
ครูทรครับเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยครูทรมาเล่าเรื่องสัมเภาทอง

ครั้งนี้มาพร้อมกับประสบการณ์ที่เจอกับตัวเอง

ครั้งนี้มาพร้อมกับเรื่องกล่อมนารี

น่าฟังฮะเป็นชื่อแบบไทยดี

เรื่องกล่อมนารีนะครับพี่แจ๊คก็คือ

รุ่นคุณตาคุณยายเนี่ยก็จะเป็นลิเก
เป็นลิเกเก่ามาเล่นลิเกมาเรื่อย
จนถึงมาถึงรุ่นแม่เนี่ยก็คือเลิกเล่นแล้ว

เขาต้องใช้องค์ประกอบของหน้าตาด้วย
ไหนจะเรื่องชุดไหนจะเรื่อง
ประกอบโดยรวมของคณะอีกหลายอย่าง

เอกนางเอกก็อายุตามเวลาไปก็คือแก่ลง

ก็จะมีเหมือนคณะลิเกคณะใหม่เกิดขึ้นมา

มีการแสดงที่มันหวือหวาขึ้นมา

พอคณะเก่าก็เลิกเลิกเล่นไปเลิกเล่น
พอมาถึงรุ่นแม่แม่ก็ไม่ได้ทำต่อ
แต่ด้วยตัวผมเองเนี่ยคือมีเชื้อสายอยู่แล้ว
ด้วยจิตใจชอบอยู่แล้ว
ก็เสาะแสวงหาคณะข้างบ้าน

แต่ทีนี้ไม่ได้เข้าไปเล่นไม่ได้เข้าไปเล่นลิเก
แต่เข้าไปเป็นลักษณะเป็นครูสอนแดนเซอร์
เพราะว่าถ้าพี่แจ๊คจะสังเกตเห็นลิเกสมัยนี้
เปลี่ยนจากการรำโชว์ด้านหน้าเวทีเนี่ย
จะเป็นการร้องเพลงแล้วก็มีแดนเซอร์เต้นสักส่วนใหญ่

พอลำเสร็จก็จะออกมายืนถือพระบรมชายลักษณ์
ร้องเพลงสันเสริญมีถือทงชาติ
ลิเกรุ่นสมัยที่ผมยังเด็กที่เคยอยู่นะ

ทีนี้ลิเกข้างคณะบ้านผมเนี่ย

เพราะว่าการที่จะอัพค่าตัวของคณะขึ้นได้นะพี่แจ๊ค
จะต้องมีรูปแบบอะไรที่มันทันสมัย
ทั้งเรื่องไฟแสงสีเสียงต่างฉาก
ปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนฉากด้วยนะพี่แจ๊คคณะดังนี่เป็นโปรเจคเตอร์เลยเปลี่ยนฉากที่ว่าพระเอกเข้าป่า
ไม่ว่าจะออกไปในป่าในวังก็ฉากเดิม
แต่ปัจจุบันมีการเปลี่ยนรูปแบบขึ้นเยอะ
เลยทำให้ลิเกมันดึงดูดแล้วก็ไม่น่าเบื่อ
ทีนี้เขาก็เลยให้ผมเข้าไปในฐานะเป็นครูสอนเต้น
ตอนนั้นอายุประมาณสิบห้าก็พอจะเต้นได้บ้าง
เป็นลูกทุ่งถ้านับแปดง่ายไม่ได้ยากอะไร
ไปอยู่ได้คณะเขาประมาณเดือนหนึ่ง
ก็เริ่มได้คลุกคลีกับพวกลิเก
พระเอกลิเกคณะนี้ไม่ไม่ขอเอ่ยชื่อคณะแล้วกันนะ

พูดจาช่อเลาะกับแม่ยกล้อเล่นอะไรต่อมีอะไรเนี่ย
แต่คนที่สองเนี่ยคือจะเงียบขลึมไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไร
ผมก็จะแยกออกโดยลักษณะบุคลิกเขาโดยตรง
เวลาเข้าไปก็ไปสอนส่วนมากผมสอนก็จะสอนเฉพาะนางลิเกเต้น

จะเป็นนางลิเกก็คุกคีเขาไปอยู่อย่างนี้สักพักนึง
ก็เริ่มมีปัญหาในวงเริ่มมีอะไรแปลกขึ้นในวง
อย่างเช่นพวกคอนวอยพวกตั้งโรงลิเก
ตั้งคณะโรงลิเกบางทีเรานอนอยู่คือพวกคนดอยเนี่ย
เขาจะมีเปรย์พี่แจ๊คเป็นเปรย์ที่ผูกนอนในนอนหลังรถเนี่ย
บางทีก็จะมีคนมาเขย่าเขย่าตื่นตื่นเหมือนมีลักษณะเหมือนอ่ามาเรียก มา
มาปลุกพอตื่นขึ้นมาก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ลิเกก็ยังไม่เลิกทั้งที่ลิเกกำลังเล่นอยู่นะพี่แจ๊คครับ
เขาก็มาถามในวงว่าเฮ้ยมีใครมาเรียกหรือเปล่า
ก็ไม่มีใครมาเรียกหลังจากนั้นมาเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งคณะเนี้ย
ไปเล่นต่างจังหวัด ขากลับเนี่ยพี่น้องสองคนเนี่ยเขากลับด้วยกันพี่แจ๊ค ครับ
เขาขับรถกลับด้วยกันแล้วรถก็ประสบปฏิเหตุ
เสียชีวิตพอเสียชีวิตหลังจากนั้นมาเนี่ยคนที่เป็นพี่คนโตเนี่ยพี่แจ๊ค
ไม่พูดไม่อะไรคือบุคลิกต่างของน้องที่ตายไปเนี่ย

คือตัวผมเองผมเป็นคนช่างสังเกตคน

ผมก็สังเกตเห็นว่าตัวเขาเริ่มเปลี่ยนไป
แต่ก็ไม่มีใครพูดอะไรคือทุกคนไม่ค่อยได้คุยกันอยู่แล้ว

คือไม่ค่อยได้สังเกตอะไรแต่ตัวเองเริ่มสังเกตเห็น
ทีนี้หลังจากนั้นมาเนี่ยวันหนึ่ง
ผมเห็นชุดแขวนอยู่หลังโรงลิเกเยอะเลย
แล้วด้วยตัวผมเองเลือดศิลปินมันเยอะไงพี่แจ๊ค
อยากจะเล่นลิเกบ้างก็เลยขอโต๊ะโผลิเก
ครับตัวโผล่นี่คือหัวหน้าคณะคนคุมทีมงาน
ผมบอกลุงผมอยากเล่นจังเลยอะ
เพราะว่าตั้งแต่รุ่นตามมาก็ไม่มีใครได้เล่นได้อะไรเลย

แต่ด้วยความที่อยากเล่นลุงก็บอกเออถ้างั้นก็หยิบชุดไปใส่
ไปเดินตามพระเอกแล้วกันให้ไปเป็นพวกทหารบ้าง
เป็นชาวบ้านเป็นตัวโจ๊กอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมีบทพูดไม่ต้องมีบทร้อง
เดินตามไปเฉยเขาวิ่งเข้าก็วิ่งเข้าเขาวิ่งออกก็วิ่งออกกับเขา
คือขอให้ได้สัมผัสวัฒนธรรมตรงนี้บ้างอะไรอย่างนี้
วันนั้นผมก็โต๊ะโผลิเกเขาบอกว่าวันนี้เล่นเรื่องจันทโครบนะ
พระเอกลิเกก็ลำออกไปเลยพี่เอเนี่ยก็ลำออกไป
พอลำออกไปเสร็จผมก็เดินตามพี่ทหาร ก็กำลังจะไปเฝ้าพระเจ้าตาตามท้องเรื่องนะพี่แจ๊ค
ก็ลำไปน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยหน่อยลำไปกำลังโยกตัวกล่อมตัวอย่างเงี้ย
อยู่ไฟก็ดับพลึบ ทั้งโรงลิเกเลยเหรอ?
โรงลิเกเลยพี่แจ๊คทั้งด้านหน้าและด้านหลังดับหมด
แต่ทีนี้นางลิเกที่แต่งหน้าอยู่ข้างหลังก็วีดวาดกันเพราะว่ากำลังเขียนคิ้วอยู่
ไฟก็ดับพลึบส่วนแม่ยกแม่ยายที่นั่งอยู่ด้านหน้าเวทีเนี่ย
ก็ด้วยความแบบไฟดับก็คือเป็นเรื่องปกติเพราะว่าสมัยก่อนไฟยังไม่ยังไม่พอเท่าไหร่
บางทีเครื่องปั่นไฟเสียไฟอาจจะตกเขาก็นั่งกันดูปกติ
แต่สิ่งที่ไม่ปกติคือตัวผมผมอยู่ใกล้พระเอกที่สุดอย่างพี่แจ๊คเป็นพระเอกเนี่ย
ผมอยู่ใกล้พี่แจ๊คอย่างนี้พระเอกลิเกลำลงไปแต่ผมมายืนอยู่ใกล้สุดแล้วไฟมันดับ
แต่ในความมืดมันเห็นชัดเพราะพระเอกใส่ชุดขาวแล้วเป็นเพชรวิบวับคือมันเห็นถึงไฟดับมันก็ยังเห็นอยู่
พาไปพักหลังจากนั้นมาก็ให้
ตัวโจ๊กอะออกมาแบบว่าเขา

พูดบทโจ๊กให้มันเป็นเรื่องฮากบเกลื่อนเรื่องตรงนี้ไป อืม

เขาก็เลยให้ตัวโจ๊กเนี่ยตัดบทจบ
โดยการที่เล่นให้ตัวโจ๊กเป็นคนสรุปเรื่องเลยว่า
หลังจากนั้นจันทโครบเปิดพระอบเจอนางโมลา

แล้วก็โจรป่าก็ฆ่าจตุโครบตาย

พี่แจ๊คของพี่เอเนี่ยยังไม่ดีขึ้น

ฉากที่พระเอกลิเกบีบคอตัวเองนั่นแหละ

ใครที่อยู่บ้านใกล้ก็กลับได้
ใครที่อยู่บ้านไกลก็จำเป็นที่ต้องอาศัยนอนโรงลิเก
คือโรงลิเกสมัยก่อนบอกมันไม่เหมือนสมัยนี้นะพี่แจ๊ค
สมัยนี้จะเป็นลิเกลักษณะเปิดโล่งข้างบนไม่มีหลังคา
เป็นเวทียาวกว้างแล้วก็
ชั้นบันไดที่ขึ้นไปเนี่ยหลายชั้นมาก

ด้านหน้าเป็นฉากแต่ด้านหลังเป็นห้องกว้างสามารถนอนได้
มีห้องน้ำในตัวมีอะไรคือเหมือนบ้านหลังนึงเลย

เสียสิบบาทยี่สิบบาทก็นั่งดูได้ตลอดอะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นใครที่บ้านไกลพี่แจ๊คก็จะนอนอยู่หลังโรงลิเก
แต่ตัวผมเองยังไม่ไกลมากประมาณโลสองโล
แล้วผมก็อาศัยกลับกับคนที่เขาเป็นคอนวอยที่แบกของอะไรเนี่ย
ก็ลุงเดี๋ยวผมขอติดรถกลับบ้านด้วย

แถมได้เงินก็เท่าเดิมสามร้อย

ป้าข้างบ้านเขาขายของชำ

เขาจะต้องออกไปซื้อของที่ตลาดสด

เพราะว่าจากบ้านที่ของป้าที่ขายของ

เมื่อคืนป้าเห็นมึงเล่นยันดึกเลยนะ
เห็นยันเล่นถึงตีสี่กว่าตีสี่ตีสี่ครึ่งอะ
ป้าขับรถออกไปซื้อของป้ายังเห็นเล่นอยู่เลย

เมื่อคืนมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงลิเก

ไฟมันดับแล้วพระเอกลิเกเป็นแบบนี้ผมก็เลยเล่ารายละเอียดให้เขาฟัง เขาบอกไม่ใช่อะป้าเห็น บอกเนี่ยลำกันเต็มหน้าโรงลิเกเลยเขาขับรถผ่านหน้าวัดคือโรงลิเกนั้นอยู่ในวัดพี่แจ๊คเขาขับผ่านหน้าวัดเขาหันมามองแล้วลุงก็เลยสมทบซ้ำมาว่าเนี่ยลุงก็
สองคนสี่ตาเห็นหมดเลย

แปลกตรงที่ว่าลิเกลำแต่ไม่มีคนดูพี่แจ๊ค

แต่ลิเกนะลำตัวพระตัวนางนี้ลำกันแบบสอดสร้อยคือแบบลำ
แล้วที่น่าแปลกอย่างคือไม่มีเสียงดนตรี
ลำแห้งลำแห้งก็ยืดยุบช้าเนิบเหมือนลำถวายมืออย่างนี้

ป้าก็บอกเออเขาคงกลัวข้างบ้านด่า

เช้าสว่างเพราะหมอลำหกโมงเช้ายังไม่เลิกเลย
แต่นี่ลิเกโดยปกติไม่เกินเที่ยงคืน

ผมก็บอกไม่จริงอะป้าผมเล่นอยู่กับวงอะ

ผมก็เดินเข้าวัดมาอยู่หลังโรงลิเกเลย
ก็มาเตรียมพร้อมจะแต่งนงแต่งหน้าอะไรก็ว่าไป ก็เจอโต๊ะโผก็เลยเล่าให้โต๊ะโผฟังถึงเหตุการณ์ทั้งหมดก็บอกว่าลุงเมื่อคืนนะป้าข้างบ้านผมก็เจอแบบเนี้ย
ให้ผมฟังลุงเขาก็อึ้งไปแป๊บนึงนะพี่แจ๊คเขาก็แบบแล้วเขาก็พูดแบบบ่นพึ่มพำอะพอจับใจความได้ว่า ก็ไม่คิดว่า
มันจะเกิดขึ้นมันก็ผ่านมานานแล้ว
พูดอย่างนี้เอาเป็นพี่แจ๊คพี่แจ๊คจะถามไหมจะสงสัยไหม
ใช่ผมก็ถามเลยบอกลุงลุงต้องเล่านะ
ลุงต้องเล่าเพราะว่าผมยังเป็นเด็กอยู่ตอนนั้น
ผมไม่รู้ว่าเผื่อผมทำอะไรไม่ดีไป

ของเขาวางไว้บางทีเราอาจจะเดินข้ามเดินเหยียบอะไรอย่างนี้
ก็เลยบอกลุงลุงต้องเล่านะลุงเล่าให้ผมฟังเถอะ
มันเกิดอะไรขึ้นลุงเขาก็เลยย้อนไปว่า
เมื่อสมัยลุงเขายังเป็นเด็กอายุประมาณ เจ็ดแปด ขวบ

เป็นสายลิเกที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น
ลุงเขาก็เล่าว่าสมัยก่อนลุงเขาอยู่ในคณะลิเกคณะหนึ่ง
ซึ่งเป็นคณะลิเกทรงเครื่องไม่เหมือนลิเกปัจจุบันนี้
ลิเกทรงเครื่องก็คือเป็นเครื่องละครที่ใส่ลำมันจะเป็นลักษณะคล้ายโขนพี่แจ๊
เป็นการนุ่งจูงกระเบนแล้วก็มีการแต่งเครื่องทรงที่ใส่

แล้วหัวก็จะไม่มีผู้เสียบเหมือนไปรีเกนะ
จะเป็นทรงชะดาทรงเชิดแล้วก็แหลมขึ้นไปเป็นยอด อืม

ใช่เป็นลิเกชั้นสูงเดี๋ยวมีตัวอย่างมีรูปให้พี่แจ๊คดู

เพราะบางทีท่านผู้ฟังแบบบางทีไม่เข้าใจอะครับพี่แจ๊ค
เนี่ยจะเป็นลิเกลักษณะชุดแบบนี้ เอออ่า
จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับคืออะอันนี้อันนี้ภาพนี้นะอันนี้ภาพนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพตามไปด้วย ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยลุงก็บอกว่าลิเกสมัยก่อนเป็นลิเกทรงเครื่อง
เวลาลำเวลาเล่นอะไรเนี่ยคณะนี้จะมีสิ่งที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งพี่แจ๊ค
คือโดยปกติเขาจะมีเพลงเขาเรียกว่าเพลงห่มโรงเย็น
ผมโรงเย็นจะตีก่อนออกแขกจะตีออกก่อนทุกอย่างจะขึ้นต้นด้วยห่มโรงเย็นก่อน
ซึ่งเอาจริงพระเอกนางเอกยังไม่ได้แต่งตัวเลยด้วยซ้ำ
แต่พอโหมลงเย็นขึ้นคนจะต้องรีบมาปูเสือจองกันเลย
ถ้าในสมัยนี้ก็คือเป็นลิเกดังในสมัยนี้เลย
เหมือนเล่นเพื่อเรียกคนส่งเสียงไปเพื่อเรียกคนเข้ามา ใช่ครับ
แต่จริงห่มโรงเย็นเขายังไม่มากันเขาจะมาช่วงไหว้ครูเพลงไหว้ครูเพลงสาธุการขึ้นอย่างนี้
พอสาธุการขึ้นเขาก็รู้แล้วว่าลิเกจะเตรียมออกแล้ว
เขาจะต้องมารอนั่งดูออกแขกหรือจะมีแขกออกมาเต้นระบงระบำแขกว่าไป
ทีนี้พอห่มโรงเย็นขึ้นคนนั่งกันเต็มเลย

ดังลุงเขาก็บอกว่าเออเนี่ยมันแปลกแล้วปกติลิเกทุกคณะเขาจะมีตัวชูโรงแค่พระเอกนางเอกอะไรอย่างนี้
แต่คณะนี้พี่แจ๊คเชื่อไหมว่าตั้งแต่ตัวพระเอกอย่างตัวโกงตัวโจ๊กนางดาวยงดาวยั่ว
มีพ่อยกแม่ยกหมดเรามากันแบบมืดฟ้ามัวดิน
ลุงเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเขาสังเกตเห็นว่าทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มต้นห่มโรงเย็นเลยนะ
ยังไม่มีคนมาเลยพี่แจ๊คเขาจะเอาโต๊ะโต๊ะหนึ่งโต๊ะความกว้างใหญ่ประมาณ
แล้วก็มีเครื่องเส้นมีเลือดสดมีตับสดมีไส้มีเนื้อสดมีปลา

แล้วก็จุดทูบหนึ่งดอกปักทูบหน้าโรงลิเกหนึ่งดอกปักหน้าโรงลิเก
พอปักเสร็จพอทูบหมดเขาก็ลาของทั้งหมดเข้าไป
เราไม่ได้ทำแค่อาทิตย์หรือครั้งหรือเดือนละครั้งนะพี่แจ๊ค
ทำทุกครั้งที่เล่นลิเกทำทุกวันที่ตั้งโรงลิเก
ลุงเขามารู้ตอนหลังว่าคณะนี้เขาเลี้ยงผี
นั่นไงเพราะว่าจุดทูปหนึ่งดอกคือการเลี้ยงผี
แต่ผีเนี่ยไม่ใช่กุมารทองหรือว่ารักยมนะพี่แจ๊ค
แรงกว่ากุมารทองรักยมเขาเลี้ยงโหงพาย
หรือทางภาษาพวกไทยลื้อไทยใหญ่ไทยดำ
เขาจะเรียกว่าปอบ
ทุกครั้งที่เขาเล่นเนี่ยเขาจะทำพิธีตรงนี้ตั้งพิธีตรงนี้
แล้วให้คนในคณะเนี่ยมาไหว้ไหว้หมด
หลังจากนั้นมาเนี่ยทุกครั้งที่ที่จะมีการแสดงเนี่ย
ลุงก็บอกเขาสังเกตเห็นว่าพระเอกลิเกจะอ้าปาก
แล้วก็เอานิ้วแตะเข้าไปในลิ้นทำอย่างนี้
แล้วก็แตะที่หน้าแล้วก็ท่อง
ทุกครั้งที่ออกไปจะทำอย่างนี้ทุกครั้งเลย
ลุงเขาก็เลยไปถามตัวผัวสมัยนั้น

เขาก็บอกว่ามันเรียกปอบมา

เขาทำพิธีแบบเรียกปอบมา

เป็นผีที่เขาเรียกว่าเป็นผีที่ดุที่สุด

ตามความเชื่อถ้าใครมีของหรือเป็นคนที่เห็นผีเนี่ย
เขาจะเห็นปอบนั่งค่อมบ่าของลิเกคนนั้นที่ทำพิธีแบบนี้
ค่อมแล้วก็เอาลิ้นแลบแล้วก็เลียหน้าอย่างเงี้ย

ทุกคนที่มานั่งดูจะหลงมนต์เสน่ห์หมดเลย
เพราะปอบจะเลียหน้าตั้งแต่วินาทีที่เอาลิ้นแตะตรงนี้

เขาเพิ่งรู้ตอนหลังว่าเลือดในถ้วยนั้นไม่ใช่เลือดสัตว์

เขาจะเจาะกระบีบหยดลงไปหยดลงไป
ลิเกคนไหนที่เลี้ยงก็ต้องเอาเลือดตัวเองหยดลงไปให้ปอบนั้นกิน
แล้วทีนี้ก็คือดังแบบว่าคนก็แบบติดกันเยอะอะพี่แจ๊ค
แต่ว่าเขามีข้อห้ามอยู่ข้อหนึ่งนะในคณะนี้
เขาบอกว่าถ้าคนในคณะนี้เขารักเหมือนลูก
เพราะฉะนั้นพี่แจ๊คเป็นลูกทุกคนเป็นลูกเป็นลูกเนี่ย
ลูกกับลูกจะมาชอบกันจะมารักกันในชั้นเชิงชู้สาวไม่ได้
เขาห้ามรักกันคือถ้าใครรักกันหรือแอบรับรอบได้เสียกันเขาไล่ออกเลย
อยู่ที่อื่นห้ามมีเรื่องชู้สาวโดยเด็ดขาดไม่ให้มีเลยห้าม
พอเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นมา อ่าตัวโผลิเกคนนี้เขามีลูกสาวอยู่คนหนึ่งสวยสวยมากสวยสุดในคณะ
แต่ว่ายังไม่ได้เป็นนางเอกนะเพราะว่าเขามีนางเอกของเขาอยู่ประจำอยู่ที่เล่นคู่กับพระเอกลิเกคนนี้
พระเอกลิเกคนนี้เขาชื่อตาสอนชัย สอนชัยเนี่ยเอาง่ายคือทุกคนมีแม่ยกแล้วนะสอนชัยเยอะกว่าทุกคนในคณะ
คือเลี้ยงผมไม่แน่ใจว่าเขาเลี้ยงปอบเรียหน้าอย่างเดียวหรือเปล่าหรือเขาเลี้ยงอย่างอื่นเพิ่มไหม อืม
ทุกครั้งที่มีการแสดงเนี่ย พอเลิกการแสดงปุ๊บเขาจะไม่ค่อยอยู่ที่คณะ เขาจะตามไปไหนทำไมแม่ยกพาไปกินนู่นกินนี่อะไรเงี้ยก็จะหายไปตลอด
จนมีอยู่วันหนึ่งสอนชัยเนี่ยเขาไปแอบชอบกับลูกสาวเจ้าของคณะตัวโผ ทีนี้ตัวโผก็รู้ว่าเกิดลักลอบได้เสียกัน
คือสมัยก่อนเขาจะรับไม่ได้นะพี่แจ๊คว่า
ถ้าลิเกมีสามีหรือมีภรรยาแล้วเนี่ย
เพราะฉะนั้นเขายอมรับ
แต่แบบลับให้รู้กันภายในคณะ

ไม่ออกสื่อไม่ได้บอกใครว่าตาสอนชัยมีเมีย
ทีนี้ด้วยความที่แบบเป็นผู้หญิงอะพี่แจ๊คถ้าเกิดผมเป็นผู้หญิงอะ
สามีผมเนี่ยไปมีคนอื่นไปจีบไปกับคนอื่นตลอด
ด้วยความเป็นผู้หญิงมันก็เก็บกฎมันก็น้อยใจ

ลิกลิเกปุ๊บสอนชัยจะไม่อยู่สอนชัยจะออกไปกับแม่ยก
แล้วทีนี้ก็เกิดเก็บกฎทุกวันทุกวันจนมีวันหนึ่งไปเล่นลิเกต่างจังหวัด
เขาเมาเลยนะพี่แจ๊คสามวันสามคืน
เขาเหมาสามวันเลยแล้วทีนี้เป็นวัดใหญ่
ก็เลยไปเล่นคืนแรกไม่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นพี่แจ๊ค
เป็นเหตุการณ์แบบปกติพอคืนที่สองสอนชัยเนี่ยเริ่มออกฤทธิ์แล้ว
เริ่มออกฤทธิ์ก็คือพอลิเกเลิกไปกับแม่ยก

มันจะต้องเล่นคืนที่สามคืนสุดท้ายแล้ว

ก็เล่นเรื่องจันทโคลบ เล่นเรื่องจันทโคลบ

ได้พระอบแล้วนะกำลังมาน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยหน่อยกำลังคือเพลงกระต่ายเต้นเนี่ยจะเป็นเพลงประจำตัวพระเอกทุกคณะจะต้องใช้กระต่ายเต้นเปิดตัวพระเอกก็จะรำออกมากล่อมตัวกล่อมอะไรออกมาเนี่ยหวานออกมาเลย
ปุ๊บพอเปิดพระอบก็จะมีแบบนางโมลาออกมา

ก็พระเอกก็จะร้องเพลงกล่อมนางเอก

ผมจะบอกก่อนท่านผู้ฟังด้วยพี่แจ๊คด้วยว่า

ในการใช้ในคณะของผมเท่านั้น
คือเป็นคำสั่งรุ่นต่อรุ่นเลยว่า

จันทโคลบและห้ามเอาเพลงกล่อมนาลี

แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าวันนั้นเขาเล่นเรื่องจันทโครบ
นี่คือ part แรก part ที่ปัจจุบันที่ผมอยู่

อันนี้เป็นต้นเหตุแล้วเป็นที่มาของของ
ข้อห้ามว่าทำไมถึงห้ามเล่นเรื่องจันทโครบ

เพลงนี้ที่ครูทรกำลังกล่าวถึง

แต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ในคณะลิเกคณะนี้ก็แล้วกันว่า

เพราะอะไรยังไม่รู้เดี๋ยวภูทรต้องมาเล่าให้ฟัง
ใช่ครับพอนางเอกก็จะเริ่มหลับ

เอาเหรอ โอ้โหครูนี่แน่นอนจริงนะ

กล่อมให้ผู้หญิงหลับ

สายสมรนอนเถิดพี่จะกล่อม
ก็ดีเป็นเนื้อเพลงดี
เป็นเนื้อเพลงดีก็คือเอามาจากวรรณกรรม

คือตามท้องเรื่องที่เรารู้ทราบกันอยู่แล้ว
แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่แบบว่าไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นพี่แจ๊ค
ตัวที่เป็นโจรป่าก็เดินออกมา
จริงแล้วตามท้องเรื่องคือต้องรอให้พระเอกตื่นก่อน
ต้องรอพระเอกตื่นก่อนแล้วก็ทะเลาะกัน

เอกตื่นขึ้นมาก็พอเห็นโจรป่าหลอกปุ๊บ

ดาบล่วงแอบหยิบดาบให้โจรป่า
ป่านี้ฆ่าพระเอกให้ตาย อันนี้คือตามท้องเรื่อง แต่อันเนี้ยโจรป่าออกมากำลังลำออกมาเลยลำถือดาบออกมานิดน้อยน้อยน้อยน้อยนี้ลำออกมานางเอกกับพระเอกก็กำลังหลับอยู่ อยู่ดีมันง้างดาบพี่แจ็คฟันคอไอ้สอนชัยชุบ คอนี่สขาดสะพายเร่ง
แล้วแบบนางเอกใส่ชุดขาวพี่แจ๊คชุดแดงทั้งชุดเลย คาโรงลิเกเลย คาคนดูคนดูนั่งอยู่คนดูวิ่งกันแตกตื่นแบบ วัด คาโรงลิเก คาคนดูเนี่ยนะ อุ้ย
กูไม่ทำกูไม่ได้ฆ่ามันเป็นผีกูจะฆ่ามันมันเป็นผีกูจะ
ฆ่ามันแล้วก็กระโดดไปอยู่ประมาณตรงป่าหลังโรงลิเกไม่ได้หนีไปไหนไกลนะไป
ไปรวบตัวกลับมาก็กลายเป็นคนเสียสติไปคนหนึ่ง คือทีนี้คนในโรงลิเกเขาก็มาพูดกันว่า เป็นเพราะว่าหนึ่งตำรวจมาสอบปากคำคนที่เป็นพ่อตาด้วยนะ อ่าคนเนี้ย

เป็นคนที่พ่อตาจ้างมาหรือเปล่าเพราะว่าไปทำลูกสาวเขา แล้วคนในคณะทั้งหมด ไม่รู้จักคนนี้เลย แต่โจรคนที่เป็นโจรป่าคนนี้เป็นใครมา

จ้างมาหรือเปล่า อยู่ๆมึงมามึงมาเป็น
เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่รอให้พระเอกตื่นก่อนอยู่
ก็เอามีดฟันไปที่คอแล้วก็ตาย

เป็นความอาถรรพ์ของคำสาบานหรือเปล่า
เพราะว่าทุกคนที่เข้ามาในคณะพี่แจ๊คต้องสาบาน

แล้วทีนี้เนี่ยด้วยความที่ผมบอกพี่แจ๊คไปว่า
สอนชัยเนี่ยเขามีแม่ยกเยอะครับ

นอกจากปอบยายหน้าเนี่ยเขาจะมีอะไรเพิ่มไหม

แต่สอนชัยเนี่ยเขาโดนฆ่าตาย

โรงลิเกนี้ก็ปิดไปประมาณเดือนหนึ่ง
ไม่มีใครกล้ามาดูกล้ามาเล่นอะไรเลย

เขามีไอ้ด้านคุณสัยเวทมนต์อยู่บ้างพอสมควรอย่างนี้
เขาก็กลับมาฟื้นฟูคณะเขาใหม่
ดึงตัวพระรองต่างเอามาปั้นเป็นพระเอกใหม่
เอาตัวลูกสาวที่โดนตบตี

คนก็เริ่มกลับแห่กลับเข้ามาดูเหมือนเดิม
จากการที่ว่าเมื่อก่อนเรื่องสอนชัยดังมาก
หลังมาสอนชัยด้วยความดังของลิเกชุดใหม่เนี่ย
สอนชัยก็เริ่มดบเงียบหายลงไป
เงียบผ่านลงไปจนคนจะลืมแล้ว

มีอยู่วันหนึ่งพระเอกลิเกก็กำลังลำออกมา

ฉากตอนที่นางโมลานอนอยู่ในตัก

กำลังนอนเสร็จแต่อันนี้ไม่ได้มีแบบว่า
ใครมาเอามีดมาฟันคอหรือไฟดับอะไรไม่มีนะพี่แจ๊ค

เขานอนโดยปกติส่วนมากเด็กจะชอบไปนั่งดูหน้า
เพราะถ้านั่งดูหลังตัวเราเล็กเรามองไม่เห็น
เด็กก็ชี้แม่ผีผี
ชี้ไปที่ขื่อลิเกข้างบน
แม่ก็ตีลูกมันจะดังอะไรกำลังลุ้นอยู่
พระเอกกับโจรกำลังฟันกันแย่งนางโมลาไง
ถึงฉากลุ้นอยู่ละนาดปีภาดกองก็รัวตุ้งตุ้งตุ้ง

อีลูกก็แม่ผีผีชี้อยู่ไง

ทรงเครื่องแบบที่ผมให้พี่แจ๊คดูเมื่อกี้

หลอกตามหลอนจนคนในคณะเนี่ยอยู่ไม่ได้พี่แจ๊ค
ทีนี้ด้วยตัวของเจ้าของคณะเอง

เขามีคุณสัยเขามีเวทมนต์อะไรเขาอยู่บ้าง

ด้วยความที่แบบว่าถึงไม่ได้หลับจริงอะพี่แจ๊คแต่ว่าในบทมันต้องหลับไง
แล้วคนเราคือไม่รู้ว่าจะตายหลับลงไปอย่างนี้
ด้วยความแบบตายไม่รู้ตัวตายด้วยแรงอาฆาตแรงอาถรรพ์อะไรต่างนาน
แล้วตายในชุดลิเกเนี่ยมันก็เลยส่งผลให้ว่ามันมีพลังอาฆาตเยอะ
เจ้าของคณะเนี่ยเขาสู้ไม่ได้
พอเขาสู้ไม่ได้เขาก็เลยไปหาอาจารย์เขาที่เป็นอาจารย์แถวปฐุมปฐุมธานี
เป็นอาจารย์ที่เก่งมากมาที่คณะเลย
พอมาถึงที่คณะเขาก็บอกเขาก็มองคณะมองโรงลิเก

ท้ากระทืบพื้น สามครั้งอย่างนี้กระทืบพื้น
บอกมึงไปพูดแค่นี้
เงียบหายไปไม่มาก่อไม่มากวนอะไรทั้งสิ้น
โหลิเกเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าในกระ
ในฐานะที่เขาเคยอยู่วงนี้มาก่อน
ก็เลยให้ทุกคนระลึกนึกถึงทุกครั้งที่มีการไหว้ครู

ก่อนที่ลิเกจะเล่นเขาจะมีสาธุการขึ้น
พอสาธุการขึ้นเนี่ยไม่ว่าใครจะทำอะไร
ใครจะนั่งแต่งหน้าเขียนคิ้วได้ข้างเดียวทุกคนต้องวางวาง

พนมมือไหว้จนกว่าสาธุการจะจบ
พอสาธุการจบปุ๊บจะต้องตามด้วยเพลงกล่อมนาลี
ต้องตามด้วยเพลงกล่อมนาลีที่นอนซะเถิดเนี่ย

แล้วให้หลับตาแล้วนึกถึงหน้าตาสอนชัยทุกครั้ง
แล้วทีเนี้ยเรื่องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพี่แจ๊ค มันก็มาถึง part ปัจจุบัน part ปัจจุบันที่ผมไปอยู่ในคณะนั้นด้วย ทีนี้เนี่ยเรื่องที่มันเกิดความวุ่นวายทั้งหมดในคณะเนี่ยที่ลูกเจ้าของคณะโดนรถชน
พระเอกลิเกบีบคอตัวเองอะไรต่างนานาเนี่ย
เราก็ไปโยนความผิดให้ว่าต้องเป็นผีจะสอนชัยแน่
แต่ตะโผลิเกก็บอกว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะ
เพราะว่าสอนชัยเนี่ยเขาเงียบหายตั้งแต่ยุคนั้นแล้ว

แต่ทำไมทุกวันยังมีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้น
ก็คือมีอยู่วันหนึ่งในขณะที่เขาห่มโลงเสร็จนะ
นางลิเกก็กำลังจะแต่งหน้าเขียนคิ้วอยู่พี่แจ๊ค
อยู่เขียนคิ้วท่าไหนไม่รู้หงายท้องไปผึ่งอย่างนี้
แล้วก็ดิ้นแต่ไม่ได้เอามือบีบคอตัวเองนะพี่แจ๊ค
ดิ้นแบบอย่างนี้สั่นแล้วก็พลิกไปทางขวา
พี่คนขวาบอกกูจะฆ่ามันมาลบหลู่กู

เป็นเสียงผู้ชายแต่ฟิกมาฝั่งนี้เป็นเสียงผู้หญิง
กูจะฆ่ามันมันลบหลู่กูแต่พอพลิกมาฝั่งนี้เป็นเสียงผู้ชาย

โตโผลิเกคนนี้เขาก็เลยไปหยิบหมากกับพลูที่อยู่หน้าพ่อแก่

จับมันยัดขยี้ขยี้ยัดใส่ปากไปเลย

พอยัดใส่ปากเสร็จเขาก็กรี๊ดแล้วก็สลบไป

ทุกคนก็มาล้อมวงคุยกันว่า

ทำไมเธอถึงมีเรื่องแบบนี้

คือก่อนหน้าที่พี่เกคนนี้เขาจะไปเข้าห้องน้ำ
มีคนเข้าอยู่แล้วกำลังปวดท้องหนักอยู่

คนนี้ก็เลยมองซ้ายมองขวาเออมันก็มืดนะ

ก็เลยถกผ้าถุงเสร็จก็นั่งผู้หญิงตรงไหนก็ได้อะไรอย่างนี้

ทีนี้มารู้ตัวหลังว่าบริเวณนั้นมันเป็นป่าช้าเก่า
ฉี่รถใส่หน้าใครก็ไม่รู้แหละ

พอเขามาเข้าเสร็จแต่ทีนี้ทุกคนบอกเอาแล้วเสียงผู้ชายล่ะ
โพลิเกก็บอกว่าถ้าจำไม่ผิดนะ

เรื่องของพ่อสอนชัยเนี่ย

เขาบอกว่าที่เขามาได้เนี่ยเขามาช่วยนะ

ที่เขามาเนี่ยเพราะว่าเขาอยู่กับเราตลอด

ทับตวงที่เขาใส่วันที่เขาตาย
ทับสวงนั้นแล้วก็เก็บมาเป็นมรดกตกทอด

เอามาเก็บไว้ทุกครั้งที่มีการไหว้ครูเลย

นั่นแหละพอเสร็จหลังจากนั้นมา

ลิเกผู้ชายกำลังแต่งหน้าอยู่
ส้มเล็กๆตลับละสิบห้ายี่สิบห้าบาท

แต่งก็จะแกะออกบีบผสมน้ำ

กิ้งลงไปคือหลังโรงลิเกเขาไม่ได้ตีไม้ถี่นะ
ตีเป็นร่องแล้วลิเกจะแต่งหน้าตรงไหนก็จะเอาเสือมาปู
แล้วก็จะนั่งเฉพาะตรงที่เขาจะแต่ง
แป้งเมเยอร์เนี่ยก็กิ้งตกร่องไปตรงใต้ถุนโรงลิเก
อ่าแต่ลิเกคนนี้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมขอลงไปเก็บแป้งก่อนนะ
เขาก็ลงไปเก็บแป้งในระหว่างที่เก็บแป้งเขาก็ดู
เพราะมันมีแสงไฟจากข้างบนรอดมาเขาก็เห็นว่าเออแป้งอยู่ตรงนี้
ก็เอามือไปหยิบแป้งขึ้นมาก็เหลือบตายมองเอ๊ะมันอะไรวะกลมมน
เป็นบาดแตกก็เลยหยิบขึ้นมาดูบอกอ่าก็เรียกลุงโต๊ะโผนะบอก
คือเรื่องทั้งหมดนะพี่แจ๊คที่เกิดขึ้นที่เราทุกคนโทษตาสอนชัยเนี่ย

เขามาช่วยทุกอย่างเลยที่ประคับประคองเท่าที่จะทำได้นะ
ไม่ให้โรงลิเกอันนี้แบบว่าโดนอาถรรพ์จากแรงบาดแตกเนี่ย
แสดงว่ามีคนเอาบาดแตกนี้
เกมาโยนใส่ไว้ ความเชื่อนะครับคือการเอาบาดแตกมา
ใช่สาบแช่งแบบเป็นแรงอาถรรพ์เป็นอะไรอย่างนี้
ทีนี้เขาขึ้นมาเขาก็ทำพิธีคล้ายเหมือนกัน

แล้วก็ทุกคนก็มานั่งคุยกันนะว่า

สอนชัยก็คือยังอยู่แล้วเขายังแฝงอยู่ในทัพสวง

ผมให้แม่ส่งมาแต่ทีนี้มาออกรายการไวเกินก็

อยู่ที่น้องออย ส่งมาให้น้องออยดู ใช่ครับ ที่ทีมงานเรานะ ทับสวง อ๋อที่อยู่ตรงหน้าอก ใช่อยู่ตรงหน้าอก
เคยเห็นผมเคยเห็นที่หน้าอกลิเกอะไรอย่างนี้นะครับ เครื่องเงิน

เท่ากับว่าสิ่งที่ครูทรเล่าให้พวกเราฟังทั้งหมดเนี่ย
สิ่งที่คณะลิเกนี้เจอ

เหมือนกับแกพยายามที่จะออกมาช่วยทุกครั้งที่โรงลิเกนี้มีปัญหา

แต่ออกมาในรูปแบบที่อาจจะน่ากลัวสักนิดนึง
ซึ่งแต่ละคนก็ตีความไว้ว่าตาสอนชัยมาหลอก

แล้วรู้ไหมครับใครเป็นคนเอาบาดแตก
ก็คือคณะลิเกในบ้านผมเนี่ยพี่แจ๊คมันมีเยอะมากเลย

ว่าวันนี้คณะผมใช้เพลงอะไรเปิดตัว

เราอย่าไปมองแบบว่าคนที่มาแข่งกับเราเป็นศัตรู
เพราะทุกคนที่มาทุกคนก็ต่างมีเป้าหมายเดียวกันคือชัยชนะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ก็ไม่เป็นไรลูก
เราก็กลับไปเพราะฉะนั้นเด็กผมทุกคนถ้าแพ้กลับมาหรือชนะกลับมาก็จะปกติ

ถ้าแพ้ก็จะไม่มีร้องห่มร้องไห้ทุกคนก็จะเข้าใจว่าเออโอเคไม่เป็นไร
เราแพ้เพราะว่าเราทำได้ไม่ถึงที่เราซ้อมไว้

แต่อีกสิ่งหนึ่งที่มันยังค้างคาใจผมอยู่

ตาสอนชัยตกลงคือที่โดนฟันคอเนี่ยครับ
แล้วเขารู้ไหมว่าใครคนนั้นคือใคร

คือเท่าที่ผมคิดนะครับ
ถ้าจะมุ่งประเด็นไปที่พ่อตาสมัยนั้นที่เป็นตัวผม

ผมคิดว่าสอนชัยเขาคงไม่เก็บเอาไว้

เท่าที่โต๊โผปัจจุบันที่เล่าให้ผมฟังเนี่ย
คนนั้นเขาก็ป่วยแก่ตายไปปกติ
ไม่ได้โดนหักคอหรือไม่ได้โดนตามเอาคืน
คือไม่ได้โดนอะไรที่มันเป็นเรื่องของเวรกรรมตามล้างแค้นไม่ใช่
ผมก็เลยมุ่งประเด็นยิงประเด็นไปที่ว่าน่าจะเป็นแรงอาถรรพ์จะมากกว่า
เพราะว่าแรงอาถรรพ์จากการที่มอบตัวเอาง่ายนะ
คือการที่เราไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรสักอย่างที่มันเกี่ยวกับพิธีกรรมที่มันเป็นคุณสัยเนี่ย
เหมือนเรามอบชีวิตให้กับอสูรพวกนี้ไปแล้ว
คือรัฐธิบูชาสตานอะ
แล้วทีนี้พอเราทำไม่ถูกหรือเราทำอะไรผิดกฎข้อห้ามเขาเนี่ย
คือบางทีมันอาจจะเป็นอาถรรพ์ตรงนั้นก็ได้
คนที่มาฟันคอเนี่ยมารู้ตอนหลังว่า
ตอนนั้นตัวโกงที่เล่นอยู่เนี่ยเขาไม่ว่างมาหรืออะไรสักอย่างนี้แหละ
แต่พ่อตาเนี่ยก็เลยให้ตัวคนนี้คณะอื่นมาเล่นก่อน

แต่หลังจากนั้นเขามองเห็นสอนชัยเป็นใครก็ไม่รู้
เหมือนเป็นผีเป็นอะไรอย่างนี้ก็เลยเอามีดฟันลงไปเลย
เพราะว่าตัวเขาก็เสียสติด้วย ตอนแรกผมคิดว่าหรือจะเป็นความแตก ตัวเขาก็เสียสติก็
สอนชัยความแตกคือรู้แม่ยกรู้ว่ามีภรรยาแล้ว
ก็เลยส่งคนขึ้นมาทำร้ายออกไม่น่าใช่
เพราะตัวคนทำเหมือนกับจะเห็นคุณตาสอนชัยเนี่ยไม่ใช่คน
ก็เลยเอามีดดาบฟันมีดาบฟันเลยเออ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเล่ากันคุณผู้ชมคุณผู้ฟังฮะ
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าเพลงที่คุณครูทรพูดถึงตัวละคร
แม้กระทั่งเนื้อเรื่องของละครที่ครูทรพูดถึง

แต่เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลต่อคณะคณะนี้เท่านั้น
เพราะเขาเจอเหตุการณ์แบบนี้เขาก็เลยมีการสั่งห้าม
ในรุ่นต่อไปว่า อย่าเล่นละครจันทโครบ รุ่นต่อไป
แต่จะใช้วิธีการเปิดเพลงนี้ก่อนที่จะขึ้นเล่น
เพื่อเป็นการระลึกถึงเคารพบูชาอะไรก็ว่ากันไป

แต่ถ้าจะเล่นก็เล่นได้พี่แจ๊คแต่ห้ามประกาศว่าเรื่องจันทโครบ
ใช้แนวเรื่องในการเล่นมีโจรป่ามีพระเอกอย่างนี้ได้
แต่ถ้าประกาศบอกว่าวันนี้เราจะมาเล่นในบทละครเรื่องจันทโครบเนี่ย

ถันมาเลยต้องเจออะไรสักสิ่งสักอย่างอะไรประมาณ
ซึ่งอาถรรพ์ทั้งหมดต่างเนี่ยเราก็มานั่งวิเคราะห์กันเล่นนะครับว่า
ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นอาถรรพ์จากตัวของคณะเอง
หรือเป็นอาถรรพ์จากคำสาบแช่งของคู่แข่งทางธุรกิจ

คุณผู้ชมก็ต้องใช้ดุลยพินิษฐ์แล้วก็วิจารณญาณ
ในการตัดสินในการรับชมกันด้วยนะฮะ
ต้องบอกว่าทั้งสองเรื่องของครูทรนะ
ฟังแล้วสนุกตื่นเต้นน่ากลัวทุกเรื่องเลยฮะ

วันนี้สถานีผีดุของเราเวลาหมด

เราจะกลับมาเจอมาเจอกันใหม่วันศุกร์หน้า

รับชมได้ช่องทางนี้ช่องทางเดียวครับ ส่วนสัปดาห์หน้านะครับนักเล่าที่จะมาถ่ายทอดประสบ
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกับสถานีผีดุของเราจะเป็นใครนั้นคุณผู้ชมต้องคอยติดตามกัน

วันนี้ทั้งผมเองทั้งครูทรแล้วก็ทีมงาน

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดี

ฝันดีราตรีสวัสดีทุกท่านครับ